ช่วงนี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันกับในครอบครัวกันหน่อยนะฮะ

พาน้องสาววัยสิบเจ็ดปีไปแจ้งความ
น้องสาวถูกแฟนของเธอเอง

แต่ในห้องมีน้องสาวอยู่ด้วยก็เลยข่มขืนน้องสาวของเธอไป
เป็นเรื่องที่น่าเจ็บช้ำน้ำใจมากสำหรับผู้หญิง
นางสาวเมนามสมมุติอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นสามโรงงานที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู
พาน้องสาวแท้วัยเพียงสิบเจ็ดปีนักเรียนชั้นม๕
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจนะฮะที่สมุทรประการ
บอกว่าน้องสาวของเธอถูกกระทำชำราวภายในห้องพักอพาร์ทเมนต์ของเธอ
ในซอยโอ่งตำบลท้ายบ้านเกิดเหตุเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะครับ
อืมแล้วก็ผู้ก่อเหตุครั้งนี้นี่นะคะ
ก็คือนายเอกนามสมมุติอายุยี่สิบห้าปี
เป็นแฟนนุ่มของคุณเมนามสมมุติเช่นเดียวกัน
เขาบอกว่าสองคนคบหามานานกันประมาณห้าปีแล้ว

เขาเตรียมที่จะวางแผนแต่งงานกันแล้วด้วย

คือต้องบอกว่าพี่สาวนี่คือช้ำใจเจ็บใจมาก

ส่วนน้องสาวหลังจากที่ปิดภาคเรียน

ซึ่งมีนายเอกแฟนของพี่สาวพักอยู่ด้วย
ตลอดระยะเวลาที่น้องสาวมาอยู่ด้วย
ทุกครั้งก็เหตุการณ์ก็เป็นปกติ
ไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น
จนกระทั่งช่วงค่ำคืนของ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
นายเอกแฟนของพี่สาวเดินทางไปทำงานที่โรงงาน
โดยเข้ากะในเวลากลางคืน
ส่วนตัวเองแล้วก็น้องสาวเนี่ย

พอถึงเวลาเช้าปุ๊บก็เลยแต่งตัวไปทำงาน

ก็เลิกงานพอดีออกกะพอดี

ซึ่งเป็นเวลาที่น้องสาวตัวเองหลับอยู่คุณทัศ
นั่นสิครับใครจะคิดว่าเวลาแบบนี้เกิดเหตุขึ้นมา
แล้วใครคิดว่าแฟนตัวเองจะทำชั่วได้คะ
ถูกต้องอันนี้พูดก็ถูกอีกนะฮะ

บอกว่าถูกนายเอกก็คือ
แฟนของพี่เนี่ยข่มขืนคุณผู้ชม
พอข่มขืนเสร็จหลบหนีออกไปจากห้อง

เรื่องต้นสอบปากคำเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งตัวผู้เสียหาย
ตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสมุทรประการ
พร้อมกับจะได้ติดตามตัวในเอกผู้กระทำผิดนั้น
ไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่ที่แน่อย่างที่คุณบอก

แต่ทำแบบนี้ก็ไม่รู้จะยังไงต่อนะฮะ